เอาล่ะพาไปที่จังหวัดนี้ครับจังหวัดสุราธานี
ไปดูข่าวดีของพวกเขากันหน่อยเพราะว่าที่นั่นเขาได้
รถบัสกู้ภัยคันแรกของประเทศไทยนะครับ
เพื่อจะใช้ในการเป็นเซ็นเตอร์ในการสร้างศูนย์เพื่อช่วยเหลือประชาชนครับ
ที่เห็นจอดอยู่นี่แหละครับ ไม่ใช่รถบัสท่องเที่ยวที่ไหน นะคุณผู้ชมนะ อืมค่ะ
แต่เป็นทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราธานีครับ
เขาดัดแปลงรถบัตรนะครับได้รับบริจาคมาเป็นรถเซ็นเตอร์
เป็นรถที่จะใช้เป็นศูนย์กลางในการกู้ภัยแบบครบคันเลยทีเดียวครับ
เรื่องนี้นะครับนายนิติศักดิ์บุญมานนท์หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการศูนย์นิติ กุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานี
บอกว่าจากประสบการณ์ที่เคยเข้าช่วยเหลือประชาชน
ตั้งแต่เหตุภัยพิบัตรซึนามิน้ำท่วมใหญ่ปี
ห้าสี่ หรือแม้แต่แผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลเนี่ยก็พบว่าอุปกรณ์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจังหวัดสุราธานีมีรถยนต์ขนาดเล็กที่เป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วอยู่แล้ว
ขณะที่อุปกรณ์เนี่ยก็มีจำกัดครับคุณผู้ชมครับ
บางครั้งก็จะพบปัญหาด้านการสื่อสาร
จึงคิดว่าหากมีรถคันใหญ่สำหรับเป็นเซ็นเตอร์หรือว่าเป็นศูนย์กลาง
ในการร่วมกับกู้ภัยในพื้นที่มันก็น่าจะช่วยได้เยอะ
แม้ว่าจะขาดอุปกรณ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นการยกระดับในระดับหนึ่ง
ในการช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือได้ดีและรวดเร็วมากขึ้นนะครับ
ในรถเนี่ยเรามีห้องวิทยุสื่อสารนะครับ
เรามีอุปกรณ์วิทยุสื่อสารหนึ่ง
เรามีห้องพยาบาลและเรามีอุปกรณ์กู้ภัย
ฉะนั้นเนี่ยรถคันนี้สร้างคนให้เป็นจิตอาสา

มันตอบการใช้ชีวิตการแบ่งปันการเอื้อเฟื้อการอาทร

ทำงานให้ได้ ช่วยคนให้ได้
นอกจากนี้นะครับที่จะใช้เป็นเซ็นเตอร์ในการตอบโต้ภัยพิบัติใหญ่แล้ว
ยังใช้เป็นโรงเรียนเคลื่อนที่ได้ด้วย
แล้วก็นำอุปกรณ์การช่วยเหลือทุกรูปแบบ

เพื่อไปปลุกจิตสำนึกให้กับนักเรียนนักศึกษา

ขณะนี้เนี่ยรถดำเนินการไปเพียงร้อยละหกสิบเท่านั้น

จากอุปกรณ์ทุกชิ้นได้มาจากแรงศรัทธาครับ
ซึ่งทางมูลนิธินั้นยืนยันนะครับว่าเขาไม่รับบริจาคเป็นเงิน
แต่ขอรับเป็นสิ่งของหากใครสนใจบริจาคก็สามารถสอบถามมายังมูลนิธิได้ครับ

ที่ทำให้ในชุมชนนั้นมีศูนย์กลางที่จะช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยต่าง
ตั้งแต่ประสบภัยเล็กไปจนถึงภัยพิบัติใหญ่โตเลย
คือสิ่งสำคัญก็คือการสร้างแรงบันดาลใจ
แรงจูงใจให้กับเด็กที่มาร่วมกันกับทางมูลนิธินี่แหละ